ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะว่า
ราศีที่ดวงชะตาดีดวงชะตาปังมากในช่วงปีหน้า
จะมีราศีของคุณด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องมาเช็คกันเลยค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีมากเลยค่ะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
คุณจะมีโอกาสได้รู้จักกับคำว่ารวยก็ในปีนี้นี่แหละค่ะ
เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราหูจะเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีเมษ
แบบตรงเต็มไม่มีอ้อมเลยค่ะ
ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนกับน่ากลัวนะคะแต่จริงแล้วไม่น่ากลัวเลยค่ะ
เพราะว่าราหูเนี่ยมาจากพบลาพะในดวงชะตาของคุณค่ะ
พบลาพะนะคะก็หมายถึงเรื่องของความสำเร็จแล้วก็เงินทองค่ะ
ก็หมายความว่าจะมีโอกาสแล้วก็จะมีความสำเร็จมีเงินทองเนี่ย
เข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่างเลยค่ะ
แต่สำหรับชาวราศีเมษนะคะจะติดอยู่นิดนึงค่ะ
ก็คือชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความวุ่นวายและคุณก็ยังจะต้องเหนื่อยกับการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่นะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาน่าจับตามองอย่างมากมากเลยค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่เหน็ดเหนื่อยมานานโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
แต่พอเข้าสู่ปีใหม่นะคะชีวิตของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จทั้งในเรื่องของเงินทองและหน้าที่การงานค่ะ
แต่ในเรื่องของความเครียดความกังวลแล้วก็ความกดดันเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ในชีวิตของชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ
แต่ขอให้ชาวราศีกรกฎเบาใจได้เลยค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเครียดหรือว่ากังวลนั้นแต่สุดท้ายผลลัพธ์นั้นดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ
ในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีพฤกษกมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะแต่ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะใครค่ะ
ก็เพราะว่าความสามารถแล้วก็ความขยันหมั่นเพียนความตั้งใจของคุณล้วนนะคะ
รับรองว่าฐานะทางการเงินของชาวราศีพฤษภจะดีก้าวหน้ากว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
หรือจะเรียกชาวราศีกุมว่าเป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ได้นะคะ
เพราะว่าในปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะดวงชะตาของชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินนะคะ
จะมีโอกาสดีในการทำเงินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่องค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับชาวราศีกุมเลยก็ว่าได้นะคะ
ในการนำเงินเก็บไปลงทุนหรือว่าพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ได้ผลกำไรในอนาคตนะคะ
หรือว่าถ้าชาวราศีกุมเนี่ยเคยลงทุนอะไรไว้ในอดีตค่ะ
ก็จะมีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวผลกำไรจากการลงทุนนั้นแล้วนะคะ และราศีที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะ
ถูกจัดอยู่ในราศีเกรด เอบวกบวกบวกนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ชาวราศรีมีนเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ชีช้ำกะหล่ำปีมากที่สุดแล้วนะคะถูกจัดอยู่ในอันดับที่สิบสอง
แต่ว่าในปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะดวงชะตาของชาวราศรีมีนเนี่ย
เรียกได้ว่าพลิกจากดินสู่ดาวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ
จากอันดับที่สิบสองจะกลายมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งดวงชะตาดีมากขึ้นค่ะ
กราฟดวงชะตาเนี่ยพุ่งขึ้นสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะไม่ว่าจะทำสิ่งใด
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจมากกว่าที่ผ่านมาค่ะดวงชะตาโดดเด่นมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะที่มีโอกาสที่จะไปไกลเกินฝันนะคะ
แต่ว่าชาวราศรีมีนค่ะอาจจะยังต้องเหนื่อยนะคะเพราะว่างานค่อนข้างเยอะค่ะ
แต่ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งดีเพราะว่าเหนื่อยมากก็รวยมากนะคะ
สำหรับในช่วงธุรการปีใหม่นี้นะคะหมอก่ายขอโอไวพร้อนให้ทุกท่านค่ะ

ขอพรกันหน่อยหนึ่งข้อจากซานต้า